เมื่อคืนนี้ที่เซ็นทรัลเวิลต้องบอกว่าสว่างมาก
ป้ามาตัวเป็นคุณผู้ชมซูเปอร์สตาร์เกาหลีรักแรกของเรา
เรนค่ะมาตอนเป็นแล้วหล่อมาก
เหมือนเดิมเลย เมื่อก่อนคุณผู้ชม
เราอยากจะเป็นนางเอกเนี่ยอยากจะซบพระเอกแบบนี้มากนะคะ

เรนก็ยังคงความเป็นซูเปอร์สตาร์แถวหน้าของเอเชียค่ะ
เมื่อคืนเจอตัวเป็นอย่างที่บอกไป

ได้สัมภาษณ์ใกล้นะคือแบบซิกแพคแน่นมาก

อยากจะลองมาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยครับ
To Thailand ค่ะ รักแรก น่ารักจังเลย ติดตามในโซเชียลตลอด
รักเขามาตลอดนะคุณผู้ชมนะ